หนึ่งกันยายนวันนี้วันสืบนะคะเสถียรขานร่วม
รำลึกนึกถึงผู้ที่อนุรักษ์สัตว์ป่าและป่าไม้นะคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันดีๆนะคะที่เราจะมาร่วมรับข้อมูลดีๆกันค่ะ
อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะ
ฟ้าฝนจะตกลงมาตั้งแต่ต้นเดือนกันยายนรับเดือนใหม่เรียกว่าน่าจะส่งท้ายเดือนของฤดูฝนอย่างเป็นทางการเนี่ยนะคะ
ข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาบอกเอาไว้ว่าวันนี้นะคะเห็นไหมคะว่ามีเมฆปกคลุมทั่วประเทศไทย
แล้วก็จะเน้นหนักตอนกลางของประเทศภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานแล้วก็ลงไปถึงภาคใต้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ปัจจัยหลักตอนนี้ไม่ต้องสืบเลยนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องของหย่อมฝนหรือว่าร่องฝนที่พาดผ่านตอนกลางของไทย
ถ้าหากว่าเราจะดูจากโมเดลจำลองของสภาพอากาศที่เห็นกลุ่มเมฆฝน
จะเห็นว่าตอนกลางของประเทศเลยค่ะ
ก็จะมีเมฆปกคลุมหนาทึบ
ซึ่งเมฆก็จะก่อตัวยิ่งหนายิ่งทึบก็มีโอกาสเกิดฝนมาก
แล้วก็จะมีปกคลุมหลายพื้นที่
พื้นที่ไหนมีความชื้นมากหรือว่าอยู่บริเวณเชิงเขา
มีภูเขามีต้นไม้เยอะมีโอกาสเกิดฝนนะคะ
สังเกตว่าช่วงเวลาแบบนี้เช้าอย่างนี้นะคะ
ฝนตกทางตอนบนของประเทศภาคเหนือ
อีสานตอนบนภาคกลางตอนกลางเนี่ยนะคะ
แล้วก็จะยังคงมีเมฆครึ้มฟ้าสลัวแบบนี้
ต่อเนื่องไปทั้งวันแต่ถ้าหากว่าเป็นช่วงหลังเที่ยงไปแล้ว
จะเห็นว่าเนี่ยค่ะพื้นที่ตอนกลางกรุงเทพมหานคร
ปริมณฑลภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนภาคกลาง
ไล่ไปถึงอีสานตอนล่างก็จะได้รับฝนชุ่มฉ่ำ
ตกหนักสลับเบาบางพื้นที่นะคะ
โดยมากก็จะเป็นพื้นที่จังหวัดเพชรชบุรีประจวบคิริขันกรุงเทพ
ส่วนคลื่นฝั่งอันดามันจะสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะคะ
คุณผู้ชมไปดูผลกระทบที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะคะ
มีภาพบรรยากาศให้เห็นว่าตอนนี้เนี่ยที่จังหวัดแม่ห้องศร
ได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักอย่างมากเลยค่ะ
ที่นี่ค่ะคุณผู้ชมน้ำป่าไหลหลากที่อำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ห้องศร
เสาหินตกลงไปในลำทานนะคะ
ชาวบ้านต้องให้ช้างมาช่วยดึงรถขึ้นมา
เพราะว่ากระแสน้ำไหลเชี่ยวมาก
ช้างตัวใหญ่พลังเยอะนะคะ
ออกแรงนิดเดียวก็สามารถลากรถยนต์ขึ้นมาได้ปลอดภัยทั้งคนแล้วก็รถด้วย
ก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะคุณผู้ชมค่ะ
ส่วนอีกที่หนึ่งนะคะก็คือเป็นบรรยากาศหลังจากฝนตกค่ะ
เห็ดปลวกหรือว่าเห็ดข้าวตอกนี่แหละ
ชาวบ้านออกไปพบนะคะว่ามันงอกอยู่ข้างสารกลางหมู่บ้าน
ที่อำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมา
ก่อนหน้านี้ฝนตกชุกเห็ดมันก็ตามมาล่ะค่ะคุณผู้ชม
ชาวบ้านยิ้มรับเลยบอกว่าเนี่ยได้เมนูทำอาหารมากมายเลยทีเดียว
คุณป้าบอกว่าเห็นแบบนี้ปกติแล้วนะต้องเดินไปตามป่า
แต่คราวนี้โอ้โหไม่ต้องเดินไปไกลค่ะมันงอกอยู่ใกล้บ้าน
ดอกเล็กแบบนี้แหละค่ะอร่อยดีนักแลนะคะ
ไม่จำเป็นว่าต้องกินดอกใหญ่เสมอไปดอกเล็กแบบนี้ก็กรุบกรับอร่อยดีนะคะ
เขาไปทำหลากหลายเมนูเลยทีเดียวค่ะ คุณผู้ชมค่ะ
ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของฝนเรื่องของน้ำป่าไหลหลาก
หรือว่าน้ำท่วมขังรอการระบายกันไปอีกสักระยะหนึ่งเลยนะคะ
ขอให้มองข้อดีในวิกฤตหรือว่าในสิ่งที่เกิดขึ้นต่างนะคะ
แล้วกลับมาตรวจสอบสภาพอากาศแบบนี้ทุกวันในรู้ก่อน

เขาจะมาปล่อยสัตว์ป่าเดี๋ยวดิฉันขอรอดูก่อนว่าจะมาปล่อยตัวอะไร
ว่าแล้วมาพอดีลาไปแล้วก่อนนะคะสวัสดีค่ะ